ลงมาเทลงมาเทลงมา
ให้หน้าตู่หงหน้าตู่หงหน้าตู่หง

ทั่วฟ้าเมืองไทยฝนตกหนักมาก

ไม่ใช่แค่กรุงเทพเท่านั้นที่วัดทัพกระดานเหมือนกัน
สุพรรณบุรีก็ตกหนักเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
ในงานลำลึกสามสิบเอ็ดปีแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เรียกได้ว่าโอ้โหฉ่ำจิตฉ่ำใจฉ่ำแฉะเลย
แต่นิดนึงคุณดูแฟนเพลงไม่เคยย่อท้อนะ
กางล้มหน้าเวทีไปเลยสิจ๊ะ
รอชมศิลปินในดวงใจค่ะความสนุกของเวทีคืนที่แปดได้แก่
หนุ่มสุพรรณเสียงดีนักเลงเรียกพี่เสรีรุ่งสว่าง

เรียกพี่ได้ไหม
แล้วพี่จะให้กินขนม

อนะคะนี่แหละเสรีรุ่งสว่างก็มามาพร้อมเพลงฮิตของตัวเองด้วยนะคะ
เปลวไฟที่ปลายเทียนเป็นเพลงใหม่ของพี่แกเนาะ
บอกว่าตอนแรกเนี่ยเกือบจะมาไม่ทันเหมือนกัน
เจอทั้งฝนตกเจอทั้งรถติดแต่สุดท้าย
ก็มามอบความสุขให้แฟนเพลงได้ทันเวลาพอดิบพอดีเลย
ต่อด้วยพี่ดวงตาคงทองค่ะแล้วก็พี่หญิงดวงจันทร์สุวรรณี
งองององององององูรีบมาเข้าฟันหนูถ้างูได้ยินเสียง

เบี้ย ขอบคุณค่ะ พี่หญิงตกใจเลยนะเพลงฉัน
เพลงฉัน พี่หญิงเขาก็มาด้วยคือไปมอบ

ร้องเพลงแม่พึ่งเป็นตั้งแต่ตอนนั้น
อกจากความสุขเรื่องเสียงเพลงแล้วนะคะ

อยากให้คุณผู้ชมได้โฟกัสดีๆนะคะ
ตรงกับรางวัลเลข ท้ายสองตัวแบบจังๆ วิ เป๊ะเลยอะ สดละ
มาครั้งนี้คุณผู้ชมครั้งล่าสุดเลยนะ
ครั้งเก่าลบไปเลยเอาครั้งล่าสุดนี้นะ
ล้วงไหนำโชคค่ะมา ฝากคุณผู้ ชม สอง ห้าสี่ใช่ปะ

เลขห้าเรือนแต่ยายแจ๊คอ่าตา ตอนแรกนึกว่าศูนย์ไง

นะ สองห้าสี่ อาจจะเข้าเป้าไปฟังเสียงพี่หญิงค่ะ
ก็ดีใจนะคะงวดที่แล้วก็เท่ากับว่าเอ่ออะไรนะสามศูนย์ได้ได้ได้ให้แฟนๆบันเทิงไทยรัฐไปแล้ว รอบนี้หญิงไม่แน่ใจนะคะว่าคือ

ให้โชคหรือเปล่าแต่ว่าเลขที่หญิงหยิบมาเมื่อกี้นะคะ
ก็คือมีสองห้าสี่นะคะ
ใครจะซื้อกลับไปกลับมาก็ได้แล้วแต่ค่ะ

เป็นลาภโชคของพี่พึ่งกันละกันนะวันนี้เนาะ

พี่หญิงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เชอรี่
เขาให้โชค

จดไว้นะคือเมื่อวานเรามีสองเลขไปแล้ว
วันนี้อีกหนึ่งเลขนะคะดิฉันก็จดไว้ในโน้ตในมือถือไว้แล้ว
เมื่อกี้นะคะพี่หญิงเขาให้เลขแล้วใช่ไหม

ลงแต่เวทีค่ะล้วงหายมอบช่วยคุณผู้ชมด้วยตัวเองเหมือนกัน
บอกว่าปีนี้ขอมอบให้สามตัวไปเลยละกัน

พร้อมเรือนมาเลยห้า

อันนี้ทางวัดต้องพิจารณาเลขปิงปองให้มันชัดขึ้นแล้วนะคะ
ไม่หรอกเออมันก็จับเยอะไง

จดไว้เลยนะคุณผู้ชมปรากฏว่าก็ผ่านมาสองวันเรามีสี่เลขแล้วนะคะ